พี่ทหารที่เขาเป็นรั้วของชาติ
เวลาฝึกก็ฝึกหนักฝึกกันเข้มข้น
เวลาหลังพักเขาก็ สนุก

เขาร้องหรือเขาเต้นกันขนาดไหนคะ
สวัสดีครับ
ผมพลทหารอภิษฎโพสี

ที่อ้ายทักหาอยากให้เจ้าฮู้ว่าคิดฮอดเจ้า
มันเป็นความสุขทางใจ

ทั้งแชททั้งไลน์ก็ย้อนมาไอ้บ่น้ำเจ้าคนดี

เออ
ลีลานี่แหม ลีลาล้ำหน้าเพลงไปมาก
คนร้องนี่ก็ร้องแล้วก็ลำออกมาสวยข้างหลังนี่เป็นแดนเซอร์
กองเชียร์กองเชียร์ มากันเป็นคณะ

แต่จริงแล้วเนี่ยนะมันคือเพลงรำคาญกับบอกกันเด้อ
อ๋อคือถามเพื่อน
ไม่ใช่ชื่อเพลงรำคาญก็บอกกันเด้อ
คือเขาจีบสาวไงอยากจะทักแชทสาวไปทักบ่อยแบบนี้ถ้ารำคาญก็บอกกันนะ
เป็นไทยแลนด์ สี่จุดศูนย์ ต้องคุยกันผ่านทางแชท
อ่าก็เป็นชัดสีชมพูก็ร้องรำกันไปนะคะ
เป็นช่วงของกิจกรรมการผ่อนคลายหลังจากที่ฝึกหนักกันมาของเหล่าทหารเกณฑ์
มณฑนทหารบกที่ยี่สิบแปดจังหวัดเลยนะคะ
ทางค่ายทหารเนี่ยเขาก็จัดกิจกรรมขึ้นมา
เพื่อให้เหล่าทหารได้มาทำกิจกรรม
เพื่อสร้างความสมัครสมานสามัคคีปรองดองคลายความเครียด
ให้ฝึกรู้จักการกล้าแสดงออกแล้วก็มั่นใจในตัวเองด้วย
การผ่อนคลายความเครียดเครื่องคลักสนุกสนานกันแบบนี้
คักสนุกสนานกันแบบนี้เพราะบางทีในค่ายทหารเนี่ย
คนที่ไม่สัมผัสอาจจะกังวลโดยเฉพาะพ่อแม่
อาจจะเป็นห่วงลูกอุ้ยลูกลำบากหรือเปล่าลูกเครียดหรือเปล่า
มีกิจกรรมแบบนี้พ่อแม่สบายใจหายห่วงได้
ลีลาแบบนี้แล้วพูดเลยว่ายอม
คือคุณพ่อคุณแม่ของทหารเกณฑ์คงสบายใจ

แต่ผู้ปกครองของทางนี้ผมไม่รู้ว่าสบายใจหรือเปล่านะฮะ
ดิฉันเห็นว่ากองเชียร์แดนเซอร์ข้างหลังเขาเต้นน่ารักดี ค่ะ

เป็นผู้ชายหนุ่มแบบว่ามัดแมนแฮนซัม
จริงอยู่บ้านเคยเต้นบ้างไหม ไม่เคยสิ

เราเนี่ย อยู่หน้าจอเลยต้องมีการตรงมีการเต้น
แหมมันดูเก็บกฎนะ เมื่อวานร้องเพลงแล้วไงวันนี้ต้องเต้นบ้าง
เอาก็ว่ากันไป เฉลี่ยเฉลี่ยกันไป ค่ะ